คุณผู้ชมคะเวลาเห็นกรวยตั้งบนถนนเห็นไฟแว๊บเห็นป้ายอะไรบนถนนเส้นทางการจราจรเนี่ย
ชะลอนิดนึงนะคะหรือถ้าบางทีถ้ามันเป็นจุดที่ทุกคนเขาหยุดเขาอะไรกัน
คุณก็ต้องหยุดนะคะคุณจะฝ่าไปไม่ได้
ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นเหมือนสองหนุ่มสาวคู่นี้นะคะ
ที่ถนนกำแพงเพชรค่ะหนุ่มขี่มอเตอร์ไซค์มากับแฟนสาว
เขาตั้งกลวยแบบนี้แล้วก็มีไฟจราจรเตือนลักษณะเป็นไฟวับวาบอะค่ะ
ว่าเออตรงเนี้ยมันมีอะไรสักอย่างอยู่นั่นแหละอืม
ฝ่าไปเลยจ้ะอาจจะเห็นว่าเออมอเตอร์ไซคันเล็กไม่เป็นไรหรอก
นู่นเห็นตรงกลางไหมคะท่อค่ะ
เขาเปิดท่อทำงานกันอยู่ร่วงลงไปทั้งคู่เลยนะคะ
ผู้ชายทั้งผู้หญิงแล้วท่อลึกเจ็ดเมตรคุณผู้ชม
ตรงนี้คือถนนกำแพงเพชรสองมุ่งหน้าหมอชิดนะคะ
ก่อนถึงศูนย์การค้าเจเจมอร์ที่เลนซ้ายสุดเนี่ยมีมอเตอร์ไซค
คาวาซากิสีเขียวดำล้มตะแคงอยู่กับฝาท่อปูนขนาดใหญ่
กว้างหกเมตรครึ่งลึกเจ็ดเมตรในท่อเนี่ย
เจอนายคาทาวุฒิวัยยี่สิบสามปีนอนเจ็บอยู่
ขยับร่างกายไม่ได้เลยนะคะเนี่ยค่ะคือขยับไม่ได้เลย
เจ้าหน้าที่นี่คือต้องลงไปใช้อุปกรณ์พยุงร่างขึ้นมา
แล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนอีกคนนึงค่ะอยู่ไหน
เพราะบอกว่ามากับแฟนสาวใช่ไหมคะแต่เจอแค่ผู้ชายคนเดียว
แฟนสาวเนี่ยเคราะห์ดีหน่อยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่ก็ตกลงไปในท่อด้วยกันทั้งคู่นะคะ
แฟนสาวคือคุณสรรญาอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเอาตัวขึ้นมาก่อนเพราะว่าสามารถขยับร่างกายได้
แต่นายคาทาวุฒินี่คือขยับไม่ได้เลยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองครึ่งนะคะ
เช้ามืดที่ผ่านมานี่แหละ คนงานในเหตุการณ์เล่าบอกว่าตรงนั้นเนี่ย
มีการเปิดท่อทำระบบไฟฟ้าก็อุตส่าห์วางกลวยวางแนวกั้น
เปิดสัญญาณไฟก่อนถึงจุดเกิดเหตุสิบเมตรตามสิ่งที่มันควรจะเป็นทุกอย่างแล้วอะ
อยู่รถคนเจ็บคิดว่าคงจะกลับบ้านย่านหมอชิดนะคะ
ขี่ฝากรวยกับแนวกั้นเฟี้ยวเข้ามาเลยนะคะ
แล้วตัวรถก็ไปกระแทกกับขอบฝาปูนที่เปิดเอาไว้ทำให้สองคนเนี่ย
กระเด็นร่วงตกลงไปในท่อค่ะคิดว่าอาจจะมีอาการมืนเมาด้วยหรือเปล่า
อันนี้ไม่แน่ใจนะคะเบื้องต้นก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปหมดแล้วนะคะ
ทั้งสองคนเลยแล้วก็เดี๋ยวจะมีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วย
แล้วก็สอบปากคำพยานกับผู้บาดเจ็บนะคะแล้วก็ต้องดูว่ามันไปเข้าข่ายข้อกฎหมายข้อไหนหรือเปล่า